คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยนะครับ
ใครที่ทำดีเราก็ต้องมาเป็นข่าวเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อย่างเช่นที่นี่ที่สถานีตำรวจแห่งนี้นะครับ
เขามีสถานที่สำหรับตัดผมฟรีให้กับคุณตำรวจแล้ว
แล้วปัจจุบันเขาตัดผมฟรีให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ

ว้าวก็คือไปสถานีตำรวจเลยใช่ไหมคุณ

สถานีตำรวจภูทรบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มาที่นี่มาที่สถานีตำรวจ
ไม่ได้มีเรื่องราวขึ้นโรงพงโรงพักมาแจ้งคงแจ้งความอะไรแต่ประการใด
มาตัดผมสิครับที่นี่เขาตัดผมฟรีนะครับ
มองหาสถานที่นี้ให้ดีแล้วกันเพราะว่าอยู่ตรงสภ.บรรพตพิสัยนี่แหละครับ
ก็จะเจอกับเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้บริการอยู่นี้
ส่วนที่นั่งเรียงกันอยู่เขารอต่อคิวเพื่อที่จะตัดผมกัน

ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทรงผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แสดงให้เห็นว่า
ต่างเนี่ยนะครับเขาให้ความใส่ใจในเรื่องของระเบียบวินัย
จนถึงทรงผมเลยทีเดียวเพราะว่า แทบจะทุกอาทิตย์คือ เจ็ดวัน ใช่ อืม ค่ะ
ต้องมาตัดผมทีนึง เพื่อให้ทรงผม มัน ถูก ต้องตาม ระเบียบอื มMega Man Mega Man ใน ใน มังกรอะ
เนี่ยแล้วพอถึงเวลา มา เปิดห้องบริการแบบนี้ ช่อง เดียวกัน
เพื่อที่จะมาช่วยกันตัดตัดผมฟรีไม่ต้องไปเสียกระตังที่ไหนเพราะตัดบ่อย
แต่ปัจจุบันนี้นะครับโอ้โห ทางด้านคุณตำรวจเนี่ยที่นี่เนี่ย
เขาเปิดบริการให้กับประชาชนทั่วไปมาตัดผมฟรี

ถูกต้อง เดี๋ยว คุณตำรวจไถให้ไถให้ไถให้ ค่ะ
ลองฟังแนวความคิดนี้กันหน่อยนะครับ

ซึ่งไม่ต้องไปเสียค่าตัดผมข้างนอก
หลังจากนั้นผลพลอยได้ก็คือพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงอยู่นะครับแถวนี้
ซึ่งพวกเราก็ทราบว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ

พี่น้องประชาชนก็มาขอให้ตำรวจตัดผม
ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับถือว่าเป็นเป็นการให้ความร่วมมือ
แล้วก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครองนักเรียนด้วยครับผม
อะปรบมือให้สุดยอดเลยนะครับ
ต้องชื่นชมฮะผู้กำกับการสพบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจักร
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนที่คอยให้บริการประชาชนที่นี่ด้วย
น้องนักเรียนนะครับเห็นไหมเข้ามาขอตัดผมเนี่ย
ตัดฟรีตัดทรงนักเรียนให้สบายจิตสบายใจ
เพราะฉะนั้นไปโรงเรียนไม่ต้องกลัวคุณครูกั้นผม
ทำโทษในการตัดพงตัดผมแบบนี้
หรือว่าประชาชนทั่วไปอยากจะขอมาตัดผมก็ได้เหมือนกัน
โอ้ดีมาก แต่ผมเน้นนะ
เป็นทรงผู้ชายคือเป็นทรงเด็กนักเรียน
อันนี้พี่เขาตัดให้ได้หรือจะสกินเฮด
เขาเรียกอะไรนะรองหวีเหรอแบบ รองทรง อะไรแบบนั้น
แต่ถ้าคุณผู้หญิงไป ก็จะได้ทรงนี้
จะได้ทรงนี้ทรงเดียว จะได้ทรงนี้กลับมา โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้หญิงก็ไปรอคุณผู้ชายตัดได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดทงเปิดเทอมอะไรก็ว่ากันไป
ต้องทำผมให้มันถูกระเบียบกันหน่อยช่วงนี้
คุณครูก็จะตรวจระเบียบทุกต้นเดือน
ก็ต้องไปไถผมกันหน่อย
ก็ชื่นชมคุณตำรวจนะทำทุกอย่างเป็นที่พึ่งของประชาชนจริง
ตำรวจไทยนะทำได้หลายอย่างจริง